ร่วมกันทำซิงเกิลพิเศษผ่านการขับร้องของคุณจักรชวินค่ะ
อีกหนึ่งกลุ่มคนดนตรีที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นำโดยว่านธนกฤษและว่านชัยอคิระที่ร่วมกันแต่งเพลงและได้จักชวินมาร่วมขับร้องและเรียบเรียงดนตรี
นอกจากนี้ยังได้พัชชาอเนกอายุวัฒน์มาร่วมร้องคอรัสอีกด้วยค่ะ โดยว่านได้โพสต์เพลงดังกล่าวลงบน เฟซบุ๊ก ว่านธนกฤตแฟนเพจ โดยเขียนระบุเอาไว้ว่า
วันที่พ่อไม่อยู่ เมื่อวันแห่งความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผ่านมาอย่างไม่มีใครทันเตรียมหัวใจรับ
ผมเขียนบทเพลงแห่งความคิดถึงเพลงนี้ด้วยหัวใจที่พักดีของลูก
หวังเพียงเพื่อจะสื่อสารถ้อยความทั้งหลายนี้ให้ลอยไปบนฟ้าไกล
ลูกชาวไทยจะเดินตามรอยเท้าของพ่อและจะช่วยกันดูแลประเทศไทยที่พ่อรัก
ด้วยความจงรักภักดีไปจนลมหายใจสุดท้าย
ขอบคุณผู้ร่วมมือในเพลงนี้ทั้งเสียงและภาพครับ
ลูกขอเป็นดินให้พ่อได้เดินทุกชาติไป
ผมรักในหลวงและภาคภูมิใจอย่างที่สุด
ที่ได้เกิดมาในแผ่นดินของรัชกาลที่ เก้า ธนกฤษ พานิชวิทย์